จังหวัดพยาวอีกหนึ่งเรื่องความเชื่อเป็นวิธีการโบราณของการใช้สมุนไพรในการรักษาอาการปวดฟันค่ะ
บ้านนี้อู่เขี้ยว อู่เขี้ยวคืออะไรมาดูกันหน่อยไปที่บ้านเลขที่ สองสี่เจ็ดทับสามนะคะ บ้านแม่ตำร่มโพทองตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
คุณสมรหัฐกรรมเป็นหมอรักษาฟันพื้นบ้าน
มีวิธีการรักษาคนปวดฟันด้วยการใช้สมุนไพรอู่เขี้ยว
หลังจากการรักษานี่ที่เขาคีบออกมานี่อะไร
จะมีตัวหนอนหรือแมลงเขี้ยวแมงเขี้ยวเนี่ยนะคะ
ที่ทำให้เรามีอาการปวดฟันที่พูดว่าฟันเป็นแมง

ไอ้หนอนตัวนี้มันจะออกมาตายค่ะคุณ
ซึ่งบางคนถ้าไม่มีก็ไม่ออกมาค่ะ
แต่บางคนมีมันจะออกมา
ซึ่งเขาบอกบางคนมีหนอนเขี้ยวออกมาตายข้างนอก

เอามาดูการรักษาแบบโบราณที่นี่หน่อย
ก็จะแปลกแตกต่างไปจากการรักษารูปแบบของทันตแพทย์หรือว่าหมอฟันทั่วไปนะคะ
คุณอนงกันทวงชาวบ้านในพื้นที่ที่มาใช้บริการรักษาแบบนี้
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาปวดฟัน
แล้วก็เลยมารักษาด้วยวิธีอู่เขี้ยว
หลังจากที่ทำการรักษาปวดอาการปวดฟันหายทันที
เขาก็เชื่อว่าการรักษารูปแบบนี้ไม่ต้องถอนฟันไม่เสียฟัน
แล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรด้วย
คุณสมรเนี่ยนะเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยรักษาคนปวดฟันด้วยวิธีอู่เขี้ยว
สมัยโบราณที่สืบทอดมาทำมากว่าสามสิบปีแล้วค่ะ
ใช้วิธีการใส่สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวผสมลงไป
ในแผ่นถาดดินที่ร้อน
จากนั้นจะมีควันลอยขึ้นมาแล้วให้ผู้ที่รักษาอมควันเข้าไป
แล้วพออมควันเนี่ยพอควันมันเริ่มจะจาง
ก็เอาออกแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีแมงเขี้ยวอะคุณ
หรือตัวหนอนเขี้ยวอะมันออกมานั่นเองค่ะ
แล้วก็ค่าบริการในการรักษาหรือค่าสมุนไพรเนี่ย

เขาบอกว่าถ้ารักษาแล้วอาการปวดฟันเนี่ยจะหาย

เขาก็มารักษากันด้วยวิธีภูมิปัญญาชาวบ้านแบบนี้อยู่นะ
หลายคนก็บอกเหมือนกันว่ามันหายจริงนะคะ
จริงก็เอามาเล่าสู่กันฟังแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมว่า
มันเป็นแบบวิถีโบร่ำโบราณของชาวบ้าน
ที่เขาใช้รักษาที่เขาเรียกว่าแมงกินฟัน

เบื้องต้นก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นที่แมงกินฟันมันอาจจะเป็นที่รากฟัน
คุณตาลอยเหรอคะคุณ
เขาให้อมเฉยค่ะ โอ้โห ก็รักษาฟันอยู่ ฟันอะไรของคุณอย่างนั้นนะอาการแปลก

นี่ไม่ต้องหาหมอฟันเนาะไปทำกระบอกเถอะอันนี้
เออเห็นไหมเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
เขาก็ยังคงเชื่อถือกันอยู่นะ
ถ้าทำแล้วสบายอกสบายใจก็ไม่ว่ากันแต่อย่าลืมไปหาหมอด้วยนะ